คุณวรวีมะกุดีได้ลดโทษแบนจากฟีฟ่า
จากเดิมห้าปีเหลือสามปีครึ่ง

ข่าวนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนบอลไทยอย่างไร
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงถึง
การที่คุณรวีนั้นพ้นโทษกลับมา
อาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนใจกลับมาที่จะลงสมัคร

คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นข่าวในช่วงเมื่อวาน
ก็คือทางฟีฟ่าเนี่ยเขาประกาศเรื่องของโทษของคุณบรวีที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มิชอบนะครับ เพื่อแลกกับคะแนนโหวตในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นก็คือยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพก็คือสุดท้ายเนี่ยมีพัวพันกับเรื่องของรัสเซียเนี่ยนะ

และสุดท้ายถูกตัดสินวันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพันสิบ
ซึ่งการตัดสินนะตอนนั้นบอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลทั้งในและต่างประเทศ
คือทั่วโลกนั่นแหละห้าปีด้วยกันห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งหมดนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ถูกปรับเงินด้วย
ฟังสวิสคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท
ค่าปรับเนี่ยมันเทียบแล้วมันน้อยนิด
กับโอกาสที่หายไปที่คุณวรวีจะได้ทำอะไรกับวงการฟุตบอลนะครับ
ซึ่งจากการประกาศล่าสุดอย่างเป็นทางการเนี่ย
ก็มีการยืนยันนะครับว่าลดโทษอย่างที่พีชบอก
ก็จะเหลือ สาม ปี หก เดือน สาม ปีครึ่งนั่นแหละ
แล้วก็จะยืนยันโทษปรับเหมือนเดิม
หนึ่งหมื่นฟรังสวิสเนี่ยคือจ่ายเงินตามเดิมคือสามแสนหก
แล้วก็นับนะครับถ้านับจากวันแรกที่มีการประกาศบทลงโทษเนี่ย
ซึ่งควรจะเป็นแบบนั้นนะก็คือวันที่สิบแปดตุลาคมปีสองพันสิบ
ก็หมายความว่าถ้านับตามวันนั้น สิบแปด ตุลา สองพันสิบหก
จะพ้นโทษกลับมาช่วงหลังสงกรานในปี สองพัน
ก็คือวันที่สิบเจ็ดเมษายนในปีสอง
สองพันยี่สิบ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก สอง ปีข้างหน้า

ทีนี้แต่ว่าพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสมัยหน้า
การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
ผู้ที่ดำรงวาระอยู่ณปัจจุบันจะหมดลงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ
ซึ่งนั่นหมายความว่าในวาระหน้าถ้าอยากจะลงสมัครอาจจะไม่ทัน
คือถ้าเกิดมีการยืดวาระออกไปอีกสักประมาณเก้าสิบวันก่อนจะมีการเลือกตั้ง

แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็เลือกตั้งตามกำหนดกุมภาสองพันยี่สิบ

แล้วผมเชื่อว่าข่าวนี้มันก็จะไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับการกลับมาของคุณบรวี
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการเคยพูดไปแล้วว่าคุณวรวีบอกว่า
จะไม่กลับมายุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลหมายถึงว่า
ท่านก็บอกนะครับว่าเมื่อสักครู่คุยกันเมื่อสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยท่านก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับคุณวรวีเรื่องนี้เหมือนกันว่าความชัดเจนเป็นอย่างไรเพราะว่ายังไม่ได้เอกสารยืนยันจากทางคุณวรวีว่าเอาสรุปแล้วเนี่ยเขาลดเขาลดโทษตามนะ
แต่อันนี้ในพวกเว็บไซต์เขาลงกันแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะนับวันว่ามันมีโอกาสไหมที่จะที่จะกลับมาได้เร็วกว่านี้
เอกสารอย่างชัดเจนจะได้รู้ว่าวันที่พ้นโทษแบนจริงคือวันอะไร
แต่ว่าถ้าเกิดนับจากวันที่มีการประกาศบทลงโทษคือวันที่สิบแปดตุลาคม
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าไม่เคยมีการส่งหนังสือไปอุทธรณ์ว่าจะต้องขอลดโทษ
แต่ว่าหนังสือที่ส่งไปตอนนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าอยากจะให้ยกโทษยกเลิกโทษให้เลยห้าปีทั้งหมดเลย
ก็เดี๋ยวไงเราก็มาติดตามกันนะครับผมว่าหายไปปีครึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะ

ใช่ครับก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับก็เป็นข่าวที่เก็บมาฝากกันสำหรับแฟนฟุตบอลนะครับ
ที่ยังคิดถึงคุณวรวีอยู่ใน เรื่องราวที่อาจจะทำให้พวกเรานั้นมีสีสันในวงการฟุตบอลตอนนั้นนะ
สำหรับการบริหารงานที่มันอาจจะเกิดเรื่องทั้งแง่ลบแง่บท
แต่สุดท้ายมันก็คือมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทย
แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้มันก็มีจุดยืนใหม่เกิดขึ้นในยุคที่เริ่มต้นบูมคุณวรวีเขาก็ทำหลายอย่างไว้ดีเหมือนกัน